กฎหมายลูกสองฉบับกำลังจะคลอดตามมา

เราพยายามจะตรวจสอบความพร้อมของพรรคการเมือง
หลายพรรคที่จะขันอาสาเข้ามา

สัปดาห์ก่อนโน้นก็คุยกับคุณวราวุฒิ

ยืนยันว่าถ้าสมาชิกพรรคเสนอก็พร้อมจะเป็นหัวหน้าพรรค
คราวที่แล้วคุยกับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
คนที่มีสัญญาณว่าอาจจะได้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยต่อ
วันนี้จะคุยกับหัวหน้าพักเก่าแก่

คุณอภิษฎเวชชาชีวะมาเป็นแขกเชิญของเราครับ

ตกลงขันอาสาที่จะเป็นหัวหน้าพรรค อีกหนึ่งเทอม

ถ้ามีข่าวว่าคุณชวนให้การสนับสนุน
ฉะนั้น ถ้าภาษานักเลงหน่อยเขาบอกตอกฝาโลงแบเบอร์

ผมเคารพสมาชิกพรรคทุกคนนะครับ

ก็ยังไม่ทราบว่าจะมีใครเสนอตัวหรือไม่

แต่ทุกอย่างอยู่การตัดสินใจของสมาชิก
คุณอภิษฎมีความมั่นใจอะไรว่า จะเป็นหัวหน้าพรรค ต่อไป
และมีคุณสมบัติอะไรที่คิดว่าพร้อมมากกว่าคนอื่น
ต้องให้ความสำคัญกับอนาคตของประเทศ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องแบบการเมืองการเมืองเนี่ย อืม อ่า
ประชาชนเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอกนะ แม้กระทั่งเรื่องภายในแต อืม
ละพรรคการเมืองเขาสนใจมากกว่าว่าพรรคการเมืองไหนเนี่ย
โปรดติดตามต่อไป
ปส กับพรรคประชาธิปัตย์ คนผู้ฟังก็คนผู้ชมท่านผู้ชมก็คงนึกภาพออกว่าเมื่อก่อเกิดก
ปส คุณอภิสิทธิ์คุณชวนก็ดูเหมือนว่าสนับสนุนด้วย พอมาถึงช่วงหนึ่งค่อยๆถอยออกมา แล้วก็ปล่อยให้ก ครับ ครับ
ปสทำหน้าที่เข้าไปในขณะนั้นกปปสทำท่าเหมือนจะประกาศว่า
ไม่กลับมาทำงานการเมืองแล้ว แต่ตอนหลังเนี่ยก็ดูเหมือนว่าผู้นำกปปสยกเว้นคุณสุเทพ จะกลับ
มาที่พรรคอีกมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ากปปสจะมายึดพรรคมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ากปปสจะเป็นส่วนหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ตกลง ตกลงในความคิดของคุณอภิสิทธิ์กปปสกับประชาธิปัตย์ แยกกันยัง ไงอยู่ กันยังไง ไม่ ไม่ ไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอะไรมากนะว่ากันตรงไปตรงมาอืม
ตอนที่เกิดกปปสเนี่ย สมาชิกพรรคส่วนหนึ่ง อืม
เขาบอกว่าเขาจำเป็นต้องไปต่อสู้
ในฐานะของการเมืองภาคประชาชน
เขาก็มาลาออกจากสอสอนะครับ
แล้วก็คุณสุเทพเนี่ยลาออกจากสมาชิกพรรค นะครับ อืมอืม
การต่อสู้ขณะนั้นประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคการเมือง
เห็นด้วยว่าเราไม่เอากฎหมายนิรโทษกรรม
เห็นด้วยว่าทำยังไงจะนำไปสู่การปฏิรูปประเทศ
มันก็เดินเหมือนกับคู่ขนานกันไป
ทีนี้พอถึงจุดหนึ่งเช่นมีการยุบสภา
บทบาทพรรคการเมืองกับบทบาทของการเมืองภาคประชาชนเนี่ย
มันก็ต้องแตกต่างกัน มันก็เริ่มที่จะมีอะไรครับความแตกต่าง อืม
ในแง่ของการกระทำพฤติกรรม ของ คนที่อยู่ในซีกของพรรค อืม อืมอืมฮะ
คนที่อยู่ในซีกของกปปสที่ไปเป็นแกนนำ
แต่ตลอดระยะเวลาช่วงนั้นเนี่ยกปปสที่เป็นแกนนำเนี่ย
ยกเว้นคุณสุเทพเนี่ย ก็ไม่เคยมีใครบอกว่าจะออกจากพรรค นะครับ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยพอการเมืองจะกลับเข้าสู่ระบบเนี่ย
ผมเข้าใจว่าทุกคนหรือเกือบทุกคนนะครับไม่นับคุณสุเทพเนี่ย
ก็ประสงค์ที่จะกลับเข้ามาอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์
หลายคนก็ยังเป็นสมาชิกอยู่ คนกลุ่มเดียวที่หลุดจากสมาชิกไป
ก็คือคนที่ไปบวช เพราะว่ามัน เป็นไปตาม กฎหมาย เท่านั้นเองนะครับอืมอืม อืม อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นก็ง่ายๆอย่างนี้ ส่วนเมื่อเขาจะกลับเข้ามาแล้ว นะครับ
พรรคเนี่ยก็ต้องมีการกำหนดแนวทางทิศทาง ของพรรค อืมอืมอืม
เขามาอยู่กับประชาธิปัตย์เขาก็ต้องมาว่ากันในกระบวนการขององค์กรว่าทิศทางจะไปอย่างไร
แต่คุณสุเทพเนี่ยท่านประกาศแล้ว ท่านไม่กลับ ท่านไม่เกี่ยว กับเรื่องของพรรค อืม อืม ฮะ
แต่ท่านก็มีจุดยืนทางการเมืองของท่าน วันนี้ท่านออกมาประกาศบอกว่า ฮะ
ท่านเชื่อว่าอนาคตของประเทศเนี่ยควรจะให้เป็นเรื่องที่ พลเอกประยุทธ์ จะต้องนำพาอืม

อีก สี่ห้า ปีว่างั้นเชียร์คุณประยุทธ์ไปอีก
ถูกต้อง ก็เป็นจุดยืนของคุณสุเทพนะ ฮะเป็นจุดยืนของกปปส. ห้าปี ฮะ
จุดยืนของคุณสุเทพจุดยืนกปปสแต่กปปสส่วนหนึ่งก็มาอยู่ในพรรค
ทำให้คนมองได้ไหมว่าในที่สุดแล้วเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็ซูเอียกับผู้มีอำนาจนั่นแหละ
มันไม่เกี่ยวกันนะครับ เพราะว่าคุณสุเทพก็พูดในฐานะของผู้นำของกปปส.
ซึ่ง ประกาศ แล้วว่าไม่เกี่ยวกับพรรค แล้วก็หลายคนก็มาถามผมแล้ว อืมอืม อืม
ผมก็บอกว่าผมไม่ได้คิดว่าอนาคตของประเทศ สี่ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย
คุณจะมาฟันทงกันได้ว่าต้องพลเอกประยุทธ์เท่านั้น
เพราะว่าผมไม่ได้ยึดตัวบุคคล ผมยึดเนื้อหาสาระ
ผมอยากเห็นการปฏิรูป แล้วก็พูดตรงไปตรงมา ผมก็บอกว่า
คุณประยุทธ์ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่นะ ใช่
ว่าการปฏิรูปเนี่ย มันเป็นไปในทิศทางที่ตรงกับที่เราเคยพูดกันไหม ใช่ ใช่ฮะ ถูก
ไหมครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็มีความเป็นห่วงเช่น อย่างสมมุตินะฮะผมเอาสักสามสี่เรื่องนะนะ
ท้องถิ่น นะครับเราเคยพูดกันถึงขั้นว่าจะเลือกผู้ว่า ฮะ อื
แต่ทำไมยุคนี้คิด จะยุบ ยุบท้องถิ่น ถอย ถอยมาอีก อ่าอ่า
ตำรวจเราคิดถึงแต่จะแยกให้พนักงานสอบสวน มีความอิสระมากขึ้น ถูก
ทำไมยุบกลับไปอีก สื่อมวลชนเราบอกต้องกำกับดูแลกันเอง
ทำไมคิดจะเอาปลัดกระทรวงเอาข้าราชการมานั่งอยู่ในองค์กรของวิชาชีพ
คือทิศทางเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะต้องมาพูดกันนะครับ
แล้วผมคิดว่าถ้าถ้าการเมืองไทยเนี่ยไม่หลุดพ้นจากการเรื่องยึดตัวบุคคล นะครับ อืมอืม
แทนที่จะยึดเนื้อหาสาระทิศทางที่ควรจะเป็นเนี่ย
ผมว่าเราก็หนีไม่พ้นความขัดแย้งกันอีก
ครับ อืมเพราะทุกอย่างจะกลายเป็นเรื่องของพวก นะครับ
ผมพูดอย่างนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ดี
ผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์มีความตั้งใจดีต่อประเทศ
แต่แนวคิดท่านบางเรื่อง ต้องมาดูซิว่ามันตรงกับประชาธิปัตย์หรือเปล่าล่ะ นะครับ อืม ฮะ
หรือเมื่อก่อนหน้านี้เรื่องพลังงานอย่างเงี้ยโรงไฟฟ้าถ่านหินก็อาจจะคิดไม่ตรง
เมื่อคิดไม่ตรงกันมันก็เป็นไปได้ยากที่จะไปบอกว่า
พรรคการเมืองเนี่ยจะไปสนับสนุนบุคคลซึ่งแนวคิดไม่ตรงกับพรรค ถูกไหมครับและการไม่ยึดตัวบุคคลเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าแปลว่าจะต้องเป็นผม แต่ผมมีความชัดเจนว่า ในประเด็นต่างๆของอนาคตของประเทศเนี่ย อืม อืม อืม
การเมืองสมัยหน้าถ้าเห็นเงามันจะมีสองสีก
ซีกหนึ่งจะอ้างว่าต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไม่เอากับฐานอำนาจไม่เอากับเผด็จการ
เขาก็ต้องเขาก็ต้องเดินหน้าต่อสู้ทางนั้น
ประชาธิปัตย์ก็คงถูกมองในลักษณะว่าเกี่ยวข้องกับฐานอำนาจ
และดูเหมือนว่าเป็นคนที่จะจูงมือเป็นส่วนหนึ่งที่จะจูงมือทหารเข้ามาให้เกิดเหตุการณ์ในวันนี้
ผมเห็นมีแต่คนเขาบอกว่าตอนนี้ ที่มันมีปัญหาว่าผมเนี่ยควรจะเป็นหัวหน้าไหมเนี่ย อ่า
มันเกี่ยวเพราะว่าประชาธิปัตย์ไม่ค่อยอยู่กับฐานอำนาจไม่ใช่เหรอ นั่นสิ

กำลังจะถามว่า วันวันเพราะฉะนั้นภาพที่คุณสุภาพกำลังจะพูดมันไม่ใช่หรอก ภาพลักษณ์
แต่ว่าภาพลักษณ์ของประชาธิปัตย์ในอดีตก็ถูกมองเหมือนกันนะว่า มาอูอีกับทหารมาก คือ
คือมันไม่ใช่เรื่องว่าไปอูอีอะไรกับใคร
ประชาธิปัตย์ไม่มีความประสงค์จะไป อิง อยู่กับกลุ่มอำนาจเพื่อประโยชน์ของประชาธิปัตย์
เพียงแต่ว่าฝ่ายที่เรียกตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
ประชาธิปัตย์ตั้งคำถามมาโดยตลอดว่าเป็นประชาธิปไตยจริงหรือเปล่า อืม
เพราะว่าจากการเลือกตั้งใช่
แต่ถ้าจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยเวลาคุณมีอำนาจ
คุณไม่ได้ใช้อำนาจที่เคารพเจตนารมณ์ของประชาธิปไตยเนี่ย

บังเอิญพอเหตุการณ์มันลุกลามบานปลายเนี่ยมันจบลงที่รัฐประหาร อืม
แต่ว่าใช่ว่าพอรัฐประหารแล้วประชาธิปัตย์เข้าไปมีเอี่ยวในก
ไม่ใช่ประชาธิปัตย์ก็ยังยืนยันว่าเราสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยอืม
และเราก็ยังยืนยันว่าบ้านเมืองต้องกลับไปสู่เส้นทางประชาธิปไตย
แต่เราต้องทำให้เส้นทางประชาธิปไตยในอนาคตไม่เหมือนกับเส้นทางในอดีต
ที่จริงมันก็แล้วกันไปนะแต่ว่าผมเข้าใจว่าคำแสลงใจที่สุดในหัวอกของคุณอภิสิทธิ์คือ
ตั้งรัฐบาลในข่ายทหารทหารสนับสนุนให้เป็นนายก แล้วก็วันนี้ ก็มันเป็นวาท
กรรม นะครับจริงๆทุกคนก็ทราบมันลงลงคะแนนกันในสภาเนี่ย ฮะ ฮะอื
ใช่ไหมครับแล้วก็ ใช่ว่าลงคะแนนเสร็จแล้วทหารมาค้ำรัฐบาลที่ไหนล่ะ นะครับ ฮะ อืม
รัฐบาลก็ทำงานมีเสียงข้างมากในสภากองทัพเขาก็ทำหน้าที่เป็นมืออาชีพเขา

กำลังจะถามว่าคุณคิดคุณอภิษฎคิดว่าสลัดภาพนั้นออกหรือยัง?
ต้องถามประชาชน ประชาชนเป็นคนให้คำตอบ แต่ผมคิดว่าหลายช่วงเนี่ยเราได้พิสูจน์มา
จริงๆเนี่ยถ้าย้อนกลับไปก่อน ยี่สิบสอง พฤษภาปี ห้าเจ็ด ผมเนี่ยถูกด่ามากที่สุด อืม อื
เพราะว่าก่อนพฤษภาห้าเจ็ดเนี่ยผมออกมาบอกว่าถ้าปล่อยสถานการณ์ไปอย่างนี้
มันเข้าสู่รัฐประหาร ผมไม่ต้องการจะเห็นพยายามที่จะเสนอทางออกว่ามันมีทางประนีประนอมอย่างไรไหมที่จะเดินไป อืม
แน่นอนรัฐบาลในขณะนั้นก็ไม่ชอบแหละเพราะทางออกนั้นมันหมายถึงเขาต้องถอยด้วย
แต่กปปสก็โกรธผมเยอะนะช่วงนั้น หาว่าอ้าวทำไมไม่ ต่อสู้ไป อืม อืม ใช่
ผมก็มีความเชื่อว่าในที่สุดประเทศต้องกลับเข้าสู่ตรงนี้คือการเลือกตั้งคือประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นผมว่าจุดยืนผมชัดนะครับแต่แน่นอนมีวาทกรรมใครจะมองอย่างไรก็สุดแล้วแต่
ผมว่าการเวลามันจะค่อยๆพิสูจน์เองแหละแต่ละเรื่องว่าอะไรเป็นอะไร
อืม ผมจะปิดเบรกนี้ด้วยคำถามว่าได้คุยกับคุณสุเทพเทือกสุบรรณ
สองต่อสองคุยกันเรื่องอะไร บอกได้มั้ง ครับ ได้ครับได้ ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา ก็ เนี่ยเอาสั้นๆก่อนว่า จะคุยกันเลยใช่ไหมหรือจะรอ เบรกสั้นๆก็ไม่มีอะไร
ก็พูดถึงอนาคตของประเทศ แล้วก็คุณสุเทพก็พูดเหมือนกับที่พูดกับสาธารณะนั่นแหละ อืม
ว่าคุณสุเทพมีความเชื่อว่าคุณประยุทธ์มีความเหมาะสมที่จะนำพาประเทศ
อืมผมก็พูดกับคุณสุเทพเหมือนที่พูดกับคุณสุภาพเมื่อสักครู่ อืม
บอกว่าในทัศนะของพรรคเนี่ยเราต้องยึดเอาเป้าหมายของนโยบายวิสัยทัศน์
ว่าประเทศควรจะเป็นอย่างไรเป็นตัวตั้ง อืม
วันนี้เรายัง ไม่มีคำตอบหรอกว่าคุณประยุทธ์จะเหมาะสมตามอย่างที่ว่าจริงหรือเปล่า
และ ระบบเนี่ยพรรคการเมืองต้องเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
ถ้าถึงจุด หนึ่งอืม อืม สามคน นะครับผมยังคิดไม่ออกว่าเราจะไปเสนอชื่อคุณประยุทธ์ได้อย่างไร
ครับถ้าถึงจุดหนึ่งมันจะมีความขัดแย้งกันทางความคิด ในพรรคประชาธิปัตย์เอง
กลุ่มหนึ่งเห็นด้วยกับคุณสุเทพกลุ่มหนึ่งเห็นด้วยกับคุณอภิสิทธิ์
วันนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเป็นปัจจัยนะแต่ถ้าถึงจุดนั้นเนี่ย จะเกิดความยุ่งยากไหม
ผมว่าพรรคมีระบบที่จะหาข้อยุติ นะครับบริหารจัดการได้ ไม่มีปัญหาแล้วครับ
ที่ผ่านมามันก็มีความคิดเห็นหลากหลายตั้งหลายหลายต่อหลายเรื่องมันก็ต้องมีความชัดเจนออกมา
คุณสุเทพจะไม่ใช่ปัญหาของประชาธิปัตย
คุณสุเทพยืนยันกับผมนะครับ บอกว่าไม่มีความปรารถนาอะไรทั้งสิ้นที่จะมายุ่งเกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์ นะคร อืม
ถ้าพรรคประชาธิปัตย์แนวทางตรงกับท่านท่านก็สบายใจสนับสนุน
ถ้าพรรคประชาธิปัตย์แนวทางไม่ตรงกับท่านท่านก็ต้องยืนจุดยืนของท่าน
แต่ท่านไม่ใช่ส่วนหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ท่านยืนยันอย่างนั้น
แต่ว่าจุดยืนของคุณสุเทพชัดเจนสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
จุดยืนนี้ มันจะตรงกับประชาธิปัตย์หรือไม่ ไม่รู้
ผมว่ายากในขณะนี้ที่จะไปบอกว่ามันตรงหรือไม่ตรง

เข้าสู่สนามเลือกตั้งเนี่ย พลเอกประยุทธ์เนี่ย จะลงเลือกตั้งไหม

สมมุติไม่ลงแต่ใช้วิธีพิเศษหนึ่งเลือกกันแล้วก็ไม่หมายไม่มีใครไม่มีใครได้ คืออย่างนี้นะครับ
สุดท้ายขึ้นมาต้องไปพึ่งบริการคนนอก
คือจะพึ่งหรือไม่พึ่งเนี่ย พูดล่วงหน้าไม่ได้ อืม
จุดยืนของผมที่พูดชัดก็คือว่า
ผมไม่สนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลที่ไม่เคารพเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ฮะฮะ
ผมคิดว่าใครที่พยายามจะฝืนเจตนารมณ์ของเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร
อันนี้นะ อ่าอ่า อ่ากำลังจะถามอ่า แม้ว่าจะมีวุฒิสภา สอง ร้อยห้าสิบ คน เนี่ยนะ จะเป็นคนสร้างปัญหาให้กับประเทศ
เพราะจะทำให้เกิดความขัดแย้งที่ลึกลงไปอีก
นะครับเพราะฉะนั้นสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยต้องเป็นใหญ่
นี่คือจุดยืนนะครับของของพรรคประชาธิปัตย์ นะฮะที่ผมเป็นหัวหน้าฮะอืม
เอาละพักสักครู่กลับมาช่วงหน้าคุยกับคุณอภิสิทธิ์เวชาชีวะต่อ

บาลข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะเกิดจากศูนย์อำนาจจิ้มเอาว่าใครควรจะมาเป็น
ฐบาลอาจจะเป็นพรรคขนาดกลางอันนั้นคุณสุภาพคิดและมีบางคนอาจจะคิดนะ แต่ผมมองว่าสังคมแล้วก็โลกยุคปัจจุบันเนี่ย นะ
เรามาพูดกันอย่างนี้แล้วเราเอาประชาชนไว้ที่ไหน มันเป็น มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เราพูดกันในวันนี้มันเป็นสถานการณ์ที่พรรคการเมืองเคลื่อนไหวไม่ได้ ก็ ก็จะ ฮะฮะ
ไม่มีการมาถกเถียงนะครับ
นานๆถึงจะถูกมีคนมาซักถามกันเนี่ย ว่ายืนกันตรงไหน อ่าฮะ

ซึ่งอาจจะมีการเลือกตั้งโดยมีการหาเสียงกันเท่าไหร่หกสิบวันเก้าสิบวันเนี่ย ฮะ
ช่วงเวลานั้นน่ะ ทุกคนที่อาสาตัวเข้ามาทำงานเนี่ยจะถูกซักถูกถาม เกือบทุกวัน ว่าตัวเองยืนอยู่ตรงไหนอย่างไร อืม อืม
แล้วเสร็จแล้วประชาชนเขาตัดสินใจฮะ
ถ้าเราบอกว่าเราไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นเลย
วันนี้เราก็คิดว่ามาจิ้มกันว่าเอาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย

ผมว่าวันนี้เราต้องรอว่าถึงสถานการณ์วันนั้นเนี่ยการแสดงจุดยืนของแต่ละพรรคคืออะไร
ประชาชนเขาให้คำตอบว่าอย่างไร
แล้วเราเคารพคำตอบของประชาชน แล้วก็มาว่ากันตามกติกา ซึ่งปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญ
ผมถึงบอกว่า สำหรับประชาธิปัตย์
ด้วยความเคารพสมาชิกวุฒิสภาจะมีสิทธิ์มาเลือกนายกหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ถึงแม้ว่าการไม่ยอมนั้นจะถูกกระเด็นออกไปเป็นฝ่ายค้าน
ประชาธิปัตย์ไม่เคยเป็นพรรคที่มีปัญหาในการเป็นฝ่ายค้านนะครับ

ก็ต้องบอกว่าอยากเป็นรัฐบาลเพื่อผลักดันแนวทางนโยบายของตัวเอง
แต่ว่าถ้า การจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาเนี่ยมันฝืนแนวทางของพรรคประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ก็ควรจะเป็นฝ่ายค้าน ก็ควรจะตรวจสอบ อืม ครับ
แต่ว่าผมว่ามีคนอีกเยอะที่ที่วิเคราะห์เหมือนกับที่เขาวิเคราะห์กันว่า
รัฐบาลในช่วงลอยต่อผู้มีอำนาจในปัจจุบันเนี่ยคงไม่ปล่อยมือให้เป็นไปตามธรรมชาติหรอก
คงจะกำหนดพักกำหนดคนที่จะมารับไม้ต่อที่จะไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับเขา
ผมก็จะเตือนว่า มันเป็นอันตราย ความจริงงานของคสช.ฮะ ในขณะนี้เนี่ย คือการทำอย่างไรให้ประเทศหลุดพ้นและเดินหน้า ไปจากสภาพปัจจุบันและอดีตได้ นะครับ อืมอืม อืม
การที่มีความพยายามจะไปจัดไปเลือกไปกำหนดอะไรล่วงหน้า ซึ่งมีความเสี่ยง ว่าจะขัดกับเงื่อนไขของสังคมในวงกว้างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อันตราย
หน้าที่ของคสช.ในขณะนี้เนี่ยไม่ใช่มาเลือกหรอกครับว่า วันข้างหน้าจะต้องเป็นใคร
หน้าที่คอสชของวันนี้คือว่าวันข้างหน้าจะเป็นใครก็ตาม อย่าให้มันกลับไปเหมือนเดิม จะเป็นใคร ก็ตาม อืม ฮะ อืม
แต่ว่าจริงๆในสมการที่เขาวิเคราะห์กันเนี่ย ประชาธิปัตย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของสมการที่จะเป็นรัฐบาลต่อ อยู่แล้ว
ประชาธิปัตย์จะเป็นรัฐบาลเนี่ยประชาธิปัตย์ต้องรวบรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้ ฮะ

และถ้าเป็นรัฐบาลมีพรรค มีเสียงมากแต่อีกพรรคหนึ่งมีเสียงน้อยกว่าแล้วเขาบอกว่าเอาคนนี้เป็นนายก
ความหมายคุณสุภาพหมายความว่า ตอน รวบรวมเสียงข้างมากเนี่ยหมายความพรรคขนาด
มีพักขนาดกลางที่เขาคิดว่าผู้มีอำนาจไว้วางใจผมก็

วันที่พรรคประชาธิปัตย์ไปนั่งในสภาแล้วเนี่ย
พรรคประชาธิปัตย์ต้องตระหนักตลอดเวลาว่า
ที่ไปนั่งในสภาได้เนี่ยเพราะไปบอกประชาชนว่าอย่างไร
เช่นไปบอกประชาชนเนี่ยว่าเราจะปฏิรูปการศึกษา
ต่อไปนี้เด็กไทยจะพูดภาษาอังกฤษได้หมด
ประชาธิปัตย์ไปบอกว่าท้องถิ่นต้องเข้มแข็งกว่าเดิม
ประชาธิปัตย์ไปบอกว่าสื่อต้องกำกับดูแลตัวเองกันเอง
ประชาธิปัตย์ไปบอกว่าต้องปฏิรูปตำรวจ
ประชาธิปัตย์ไปมีนโยบายเกี่ยวกับการช่วยเหลือกัน อืมอ่าฮะ อ่า
เนี่ยนะครับ มาถึงเนี่ยถ้าการจะไปเป็นรัฐบาลเนี่ย
คนมาเป็นผู้นำไม่ได้ทำแนวทางอย่างนี้เลย
ประชาธิปัตย์ไปเป็นรัฐบาลด้วยไม่ได้
เงื่อนไขทั้งหมดอยู่ที่ว่าเราสามารถผลักดัน
สิ่งที่เราไปบอกกับประชาชนได้หรือไม่
เพราะนั่นคือพันธสัญญาที่ผูกพันระหว่างพรรคกับประชาชน
ไม่ยอมอารุมอร่วยบางเรื่องเพื่อที่จะรักษาจุดบางจุดเอาไว้
อารมณ์อร่วยคือ ผมถึงบอกว่า มันไปพูดล่วงหน้าทั้งหมดไม่ได้ อืม
เพราะผมไม่รู้ไงว่าอลุ่มอล่วยอย่างที่ว่าเนี่ย คืออะไรอืมอืมอ่าฮะ
อย่างเช่นสมมุติเมื่อกี้เรื่องนโยบายอย่างเงี้ย อ่าอ่า
มันก็จะต้องไปว่ากันว่าข้อไหนล่ะทำไม่ได้เพราะอะไร
ข้อไหนทำได้ข้อไหนทำไม่ได้มันก็ต้อง มาว่ากัน อืมอืม
มีคนที่อยากให้ถามผู้นำทางการเมือง เรื่องหนึ่ง
ซึ่งผมก็ถามคุณหญิงสุดารัฐไปแล้ว
สถานการณ์ที่มันยับเยินที่ผ่านมาในอดีต
เพราะมันเกิดจากความขัดแย้งกันรุนแรง
เราไม่ต้องพูดกันว่าใครเริ่มใครทำเพราะอะไร
เอาล่ะมันผ่านไปแล้ว แต่มันเกิดสถานการณ์ขึ้นมา
คนชนะบริหารไม่ได้เพราะคนแพ้ไม่ยอม

ผมจะถามคุณสุภาพก่อนเมื่อไหร่ครับที่เป็นอย่างนั้น ไม่รู้ความรู้
เมื่อไหร่ล่ะครับ ต้อง เอาข้อเท็จจริงมาพูดกัน เมื่อเมื่อไหร่ คล้ายๆกับอ่า

ไม่ได้มีปัญหาเลยจนกระทั่งคุณสมัครมีความคิด

ทำจำนำข้าวทำน้ำท่วมอะไรต่างๆว่าไปเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้มีปัญหาเลยจนกระทั่ง
จะนิรโทษกรรมคุณทักษิณ
ความหมายของผมก็คือว่าตรงไหนครับที่บอกว่า

พอตอนนั้นปั๊บก็เกิดกปปสแล้วก็
ผมถามว่าถ้าวันนั้นไม่มีกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ย

ไม่ใช่ครับ จะเอาละไม่ได้เพราะว่า คุณคุณถ้า เข้าใจ อ่า

จะมีกรณีเดียวเท่านั้นเองนะ ถ้าจะพูดกันไปแล้วนะ อ่า

คือวันที่ผมได้เสียงข้างมากในสภาสนับสนุน

ปัญหาอยู่ที่ว่ารัฐบาลที่มาแล้วเนี่ย
รักษาเจตนารมณ์ศรัทธาและหลักการ
ของการปกครองแบบธรรมาภิบาลในประชาธิปไตยหรือไม่

ถามว่าในสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา

โอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งอย่างนั้นเนี่ยมีอีกไหม

ตราบเท่าที่นักการเมืองยังมีความเสี่ยง
ที่จะไม่เคารพหลักธรรมาภิบาล

เพราะประชาชนถึงจุดหนึ่งเขาไม่ยอม
เพราะ ฉะนั้นความประเด็นของผมก็คือว่า ไม่ อ่าอ่า
ถ้าจะพูดถึงว่าฝ่ายแพ้ฝ่ายค้านนะ

บทเรียนสำคัญที่สุดคือคนชนะ
คุณต้องทำงานเพื่อส่วนรวม
และคุณอย่าบิดเบือนเจตนารมณ์ของประชาชน อืม
เดินหน้าแก้ปัญหาของประชาชนไป

ฝ่ายแพ้นะครับ ก็ต้องพยายามที่จะ อืม อืม
คัดค้านทำงานกันอยู่ในระบบ อืม
ถ้าไม่มีการไปสร้างเงื่อนไขแบบที่ผ่านมา

ไทยรักไทยเพื่อไทย
มีนปชเป็นเงาอยู่
ถึงเวลาขึ้นมาออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้

ประชาธิปัตย์มีกปปสเป็นเงาอยู่

เราคงไม่มีใครอยากให้กลับมาหรอก
แล้วก็พูดกันตรงๆทั้งนปชทั้งกปปส.

เขา อยากที่จะต้องอยู่ในสถานการณ์

เราอย่าสร้างเงื่อนไข ให้มัน เกิดขึ้น อืม

คนส่วนหนึ่งพอใจอีกส่วนหนึ่งไม่พอใจ

เอาเรื่องที่มันฉกาจฉกรรจ์อย่างนั้นมาเนี่ย

ตรวจสอบอ่าตรวจสอบ และนั่งคอย เหมือนกับในอดีตเนี่ยจะกลับมาไหมก็เท่านั้นไม่มีก็มีเท่านั้นนะครับ
ก็อยู่ที่ว่ามันมีใครไปทำอะไรนอกลู่นอกทางอีกหรือเปล่า

คนที่ชนะนะ คุณอย่าไปเอา เจตนารมณ์ของประชาชน
ที่เขามอบอำนาจให้คุณมาบริหารประเทศ
ไปทุจริตไปก้าวกายแทรกแซงไปข่มขู่คุกคาม
ไปทำสิ่งที่มันผิดหลักนิติรัฐนิติธรรม
คนที่แพ้เอาล่ะต้องระมัดระวัง
อย่าไปทำให้มันเกิดการปลุกเร้าจนเกิดการเกลียดชังขึ้นมาเนี่ย
บ้านเมืองมันก็เดินได้ นะครับผมต้องการพูดเรื่องนี้เพราะว่าอะไรครับ อืม
ผมเป็นห่วง เป็นห่วงไอ้วาทกรรมที่ว่า
ปัญหาบ้านเมืองเนี่ยเกิดขึ้นเพราะมีคนแพ้มีชนะมีเลือกตั้งมีการแข่งขัน
ไม่จริงครับ ประชาธิปไตยต้องเป็นคำตอบสำหรับประเทศ
ครับ ครับ ไม่ใช่เป็นปัญหาของประเทศ แล้วทั่วโลกก็พิสูจน์มาแล้วว่า
ประชาธิปไตยเป็นคำตอบมากกว่าปัญหา อยู่ที่ว่าคนในระบอบประชาธิปไตยน่ะอืม
ทำให้ประชาธิปไตยมันเดินได้หรือเปล่า ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ
คุณอภิษฎเวชาชีวะแหมที่จริงเครื่องก็กำลังร้อน
มีหลายเรื่องจะต้องถามกันแต่ว่าเอาไว้ก่อนเพราะว่านี่เป็นเพียงปฐมบท
ที่ผมพยายามเชิญผู้นำพรรคการเมืองหัวหน้าพรรคต่างๆมาสำรวจตรวจสอบ
แนวทางแนวคิดที่จะเดินเข้าสู่สนามการเลือกตั้งจากวันไหนเดือนไหนปีไหนไม่รู้
แต่วันนี้ก็ได้ฟังได้ฟังความคิดของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์อดีตนายกรัฐมนตรี

คุณวิสิทธิ์กับผมลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ